เวลาที่มีของมาส่งแล้วให้เก็บเงินปลายทาง

เพราะว่าเจ้าของร้านมือถือคนนี้เขาเซ็งเลย
กำลังง่วนอยู่กับลูกค้ามีพัสดุมาส่ง

และสองมูลค่าไม่เกินยี่สิบบาท
เตือนเรื่องนี้ค่ะไทยรัฐช่วยด้วยนะคะ
บ่อยครั้งที่ได้นำเสนอข่าวเกี่ยวกับแก๊งมิจฉาชีพ
ส่งพัสดุเก็บเงินปลายทางไปยังผู้เสียหาย
รายยังไม่รู้ว่าได้สั่งซื้อสินค้าชนิดนั้นหรือเปล่า
เมื่อของส่งมาไม่ได้ตรวจสอบอย่างละเอียด
ทำให้หลงกลจ่ายเงินไปเสียเงินฟรี
นายอัครากันพรมเจ้าของร้านขายโทรศัพท์มือถือ

ตอนนั้นกำลังวุ่นอยู่กับการซ่อมโทรศัพท์มือถือให้กับลูกค้า
มีรถนำพัสดุมาส่งให้กับร้านค้าตามปกติ
เพราะที่ร้านมักจะมีการรับส่งสินค้าประจำทุกวัน
หลงกลรับสินค้าแล้วจ่ายค่าพัสดุกล่องละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท

พัสดุจ่าหน้าระบุผู้รับว่าศูนย์เด็กปัญญาอ่อนก้อย
เจ้าของตึกเบอร์โทรและที่อยู่ของร้าน
ส่วนผู้ส่งระบุว่าอยู่ที่ตำบลนาดีอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร

ขอแสดงความยินดีคุณคือผู้โชคดี
หลังจากนั้นได้ตรวจสอบกล่องพัสดุพบว่าไม่ใช่ของคนในร้าน
จึงทำการติดต่อกลับไปที่ศูนย์บริการของบริษัทรับส่งสินค้า
ได้รับแจ้งว่าโอนเงินให้กับทางบัญชีผู้ส่งสินค้าไปแล้ว
ไม่สามารถอายัดคืนได้
จึงตรวจสอบของในกล่องพบว่ามี
สร้อยคอแหวนคู่รักนาฬิกาแฟชั่นที่ใช้งานไม่ได้
แต่ละชิ้นมูลค่าไม่เกินยี่สิบบาท
แต่หลอกให้รับพัสดุเก็บเงินปลายทางรวม ห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด บาท
และคิดว่าน่าจะมีเหยื่อเสียเงินลักษณะนี้อีกจำนวนมาก
ไทยรัฐช่วยด้วยตรวจสอบข้อมูลจากศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศ
ถึงวิธีการป้องกันไม่ให้สูญเงินกับพัสดุเก็บเงินปลายทางที่คุณไม่ได้สั่ง
โดยก่อนจ่ายเงินกรณีรับพัสดุแทนญาติหรือคนรู้จัก
ให้โทรสอบถามเจ้าตัวก่อนว่าได้สั่งซื้อสินค้าเรียกเก็บเงินปลายทางหรือไม่ ต้องจ่ายเงินเท่าไหร่
และดูบนกล่องพัสดุว่ามีข้อมูลที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ผู้ส่งหรือไม่
หรือให้โทรกลับไปตรวจสอบว่าส่งอะไรมามีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่
ส่วนใหญ่เมื่อโทรกลับไปจะติดต่อไม่ได้เพราะเป็นเบอร์โทรปลอม
ไทยรัฐช่วยด้วยอยากให้คุณผู้ชมตรวจเช็คพัสดุให้ละเอียด
เพราะมิจฉาชีพมักจะฉวยโอกาสที่ธุรกิจขายสินค้าออนไลน์กำลังเฟื่องฟู
ใช้เป็นช่องทางในการหลอกลวง โอ้ยเนี่ยรหัสเนี้ย ซี โอ ดี เนี่ยเก็บเงิน ปลายทางคุณผู้ชมต้องระวังให้ดีบางทีต้องเช็คก่อนไงครับ